ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เพชรบูรณ์นะครับ
ก็ได้เงินมาเรียบร้อยนั่นแหละแต่พอกลับมาถึงที่ร้าน
แต่ทางแบงค์เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะฮะเขาได้เงินเรียบร้อยดี
เพียงแต่ว่าบัตรที่หายเนี่ยมีคนเก็บไปได้
แล้วคนเนี่ยก็รออยู่ อ่าบอกว่าอ๋ออยากได้บัตรคืนใช่ไหม ค่ะ
ขอสามร้อยบาท ขอสามร้อยบาท ถูกต้อง อ้าว ก็ก็ของเขานี่คะ
แล้วต้องต้องเอาเงินจากเขาด้วยเหรอคะจริงควรจะเป็นพลเมืองดี
เออเก็บได้คืนค่ะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเอาก็ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลา
ทำบัตรใหม่เสียค่าทำบัตรใหม่อะไรยังไงอีก เอามาสามร้อยบาท
เอางี้เลยเหรอคะ เอาอย่างนี้เลยฮะคุณเขียนมาสอน
เธอบอกว่าเธอก็พยายามต่อรองต่อรองจนคนที่เขาเรียกเนี่ยเป็นสองแม่ลูกนะ
ค่ะลดให้เหลือแปดสิบบาท ก็อะจ่ายเงินแปดสิบบาทแต่เธอไม่ยอมฮะ
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับนี่ฮะมีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุชัดเจนนะครับ
เรื่องนี้นะครับผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊กบอกเล่าเรื่องราวชื่อว่าคุณพัฒนาลินลินศรีสวรรค์นะ
ได้โพสต์ลงในกลุ่มชมรมคนรักหนองไผ่นะครับที่เพชรบูรณ์นะครับโอ้โหคนที่รู้ข่าวได้เห็นเรื่องนี้บอก
ทำอย่างนี้ได้ยังไง เนี่ยบอกหนองไผ่อยู่ยากแล้ว ค่ะ
ลืมเอาบัตรเอทีเอ็มออกจากตู้ของธนาคารไปอีกทีมีคนถือบัตรรอ
แล้วเรียกสามร้อยบาทจะคืนบัตรให้ นี่ฮะ โอ้โหถ้าคุณคืนบัตร เอ ที เอ็ม เข้าไปดีๆนะ
คำพูดที่โพสต์จะเป็นคำพูดที่ชื่นชมคุณนะ ว่าเออคุณเป็นพลเมืองดีถูกต้อง
เก็บเอทีเอ็มได้แล้วรอคืนเจ้าของ จริงนี่คือแบบ เออนี่คนละมุมเลยนะ
ตรงกันข้ามเลยอะ นี่ไม่เอาสามร้อยก็ได้ลดให้เหลือแปดสิบ
ต่อรองไปต่อรองมาเจ้าของเขาได้บัตรคือเขาแจ้งความเลยครับ
ตรวจสอบไปแล้วนะครับเจ้าของบัตรเนี่ยคือนางสาวธิดาพรคำกลิ่นอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เธอเป็นพนักงานของร้านขายกุ้งในตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เอง
เงินเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทได้มาครบเรียบร้อยได้เงินครบปุ๊บกลับร้าน
มาถึงร้านเปิดกระเป๋าดูจะเอาเงินออกมานับปรากฏว่าเอ้า
ช่วงเวลานั้นจะมีพนักงานมาเผื่อจะเอาบัตรที่ตู้ให้นะครับ
แล้วก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์เพื่อจะออกไปก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมาใหม่
เธอก็บอกว่าใช่ค่ะสองแม่ลูกคนนี้นะฮะสองแม่ลูกเนี่ยบอกว่า
ถ้าอยากได้บัตรคืนอยู่นี่แต่ขอสามร้อยต้องเจรจาต่อรองกัน
เหลือแปดสิบจึงได้คืนหลังจากนั้นก็เลยเอาเรื่องเนี่ย
เล่าให้ที่ร้านฟังเจ้าของร้านบอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้
อย่างนี้ต้องแจ้งความแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลด้วย
เจ้าของร้านขายกุ้งก็คือคนโพสต์นะครับคุณพัสลินนะครับ
บอกว่าสองแม่ลูกที่ก่อเหตุ
คงไม่ใช่คนในพื้นที่เพราะว่าลูกจ้างที่ประสบเหตุ
บอกไม่คุ้นหน้าเลยนะครับก็เลยต้องโพสต์เพื่อจะบอกเล่าเอาไว้
เห็นใครลืมบัตรไว้ไปเอาบัตรเข้ามาอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปเรียกเงินเขา
ซึ่งลักษณะของแม่ลูกสองคนนี้นะครับตามที่คนที่ประสบเหตุบอกนะครับ
คนแม่อายุประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปีผมอยากโศกสีผิวคล้ำ
ลูกสาวเนี่ยวัยรุ่นอายุประมาณสิบหกถึงสิบเก้าปีผมปะบ่า
เพื่อนำไปให้ตำรวจเนี่ยตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ไม่น่าเชื่อนะคะแบบนี้ก็มีด้วย